ข่าวนี้ไม่อยากพูดมากเลยเจ็บคอให้ดูภาพเลย
ฉันเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศพอดูภาพแล้วอุทานเหมือนกันเลย
อีกแล้วเหรอ นี่แค่นี่แค่ส่วนหนึ่งเดี๋ยวให้ดูภาพกว้าง
เห็นหรือยังคะ เสาไฟกินรี อะไรฮะ ของดีประจำประเทศ
นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะ ครั้งก่อนนั้นถูกแฉถูกขุดคุยที่
ราชาเทวะสมุทรปราการใช่ไหม ต้นละเก้าหมื่นสี่ ใช่ใช่ เกือบแสนน่ะ
คนก็ตั้งคำถามจะแย่อยู่แล้วว่าโหยคุ้มค่างบประมาณภาษีประชาชนหรือเปล่า
แล้วทำไปเนี่ยคุ้มค่าไหมเอาไปให้ใครใช้เนี่ย
แล้วดูสิคะอยู่ในป่าในเขาแบบนี้ใครจะมาเดินตรงนี้
แล้วดูสิคะเหมือนไม่ได้ดูแลเลยอะ เออ ต้นไม้เลื้อยแล้วอะ
ที่สมุทรปราการราชาเทวะต้น เก้าหมื่นสี่พัน เดาสิคะที่นี่สระแก้วต้นเท่าไหร่
เออน่าจะสักหกหมื่นเจ็ดหมื่นมั้ง เอาตรงนู้นเป็นมาตรฐานใช่ไหม ครับ
มุดประการเป็นมาตรฐานพี่เบิร์ตเราถูกเลี้ยงข้าวเลยอะ
มันไปไกลนะ มันไปไกลนะห้าหมื่นนะ สามแสน ค่ะ ฮะ
ไปสามปีหรือเปล่า โอ้โหตลกร้ายนะแต่มันคือเงินพวกเรานะคะเอาจริงถูกไหม
ติดตั้งอยู่ริมคลองพระสะทึงชุมชนย่อยที่ยี่สิบเขตเทศบาลเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะคะ
แล้วระยะทางเนี่ยเกือบสองร้อยเมตร
ติดตั้งเสาไฟกินรีทั้งหมดสามสิบสี่ต้นลองนับดูว่าใช่หรือไม่
ทีนี้ไอ้ประเด็นนี้เป็นที่พูดถึงกันเยอะเลยในโซเชียล

ทั้งเรื่องของ หนึ่ง ความเหมาะสมในการติดตั้ง สอง ระยะห่างของเสาไฟแต่ละต้น
เห็นไหมคะปล่อยประรกร้างแบบนี้ไม่มีใครดูแลเลย
หรือเพราะมันลกล้างแบบนี้ไงพี่ปุ้ยเขาเลยต้องมาติดไฟไว้
เดี๋ยวคนเดินผ่านเท่านั้นมีตัวเงินตัวทองมีงูมีแมงปองมีอะไรมากัดหรือเปล่า
คือมีคนเขาให้ความรู้ผมนะเขาบอกว่าไอ้งบแบบนี้ มันตั้งสร้างอย่างเดียว
แต่ไม่ได้ตั้งงบดูแลรักษาไว้ พอตั้ง สร้างเสร็จปั๊บได้อะไรนะเออได้ เนี่ยเรียบร้อยเสร็จปั๊บเนี่ยอืมอืม
ก็ก็เรียบร้อยไงก็เรียบร้อยแล้วไงก็ไม่ได้ตั้งงบเกี่ยวกับการบำรุงรักษาอะไรไว้ไง
ใช่ไง คือบ้านเราเนี่ยการแจกจ่ายงบเนี่ยคือตามอะไรคะตามโครงการที่ขอมา
ไม่อยากให้งบเนี่ยค้างท่อ งบค้างท่อเสร็จปุ๊บอ่าเดี๋ยวปีงบประมาณใหม่
ถูกพิจารณาตัดงบแล้วโอ้พาซวยกันเลย ก็เดี๋ยวพอท้ายปีงบประมาณก็เสนอมา
งบจะได้ไม่ค้างท่อ นี่ไงก็เอามาใช้อะไรกันแบบนี้
มันเป็นที่มาจากคำพูดของความพูดที่ว่าใช้เงินให้เป็นนะ
นี่ใช้เป็นไหมมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลกับคนไทยไหม
หรือกับคนในพื้นที่หรือเปล่า ดูภาพข่าวนะคุณผู้ชม
ยังไม่เห็นสิ่งมีชีวิตสักตัวเดินผ่านเลย
อาจจะมีมดก็ได้ดอมไส้เดือน

ทีนี้คุณผู้ชมทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบจริงนะคะ
ใช้งานได้ตามปกติไหมใช้งานได้ตามปกติ
แต่ว่าฝาครอบจุดต่อไฟที่โคนเสามันถูกขโมยไป
มีแต่ต้นกระถิ่นแล้วก็วัชพืชปกคลุมแบบนี้แหละค่ะ

เราต้องถามใครล่ะต้องถามหน่วยงานในพื้นที่นั่นแหละ
ก็คือรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสะแก้ว
คุณฮาริสสุกุลชี้แจงบอกว่า
เสาไฟกินรีที่เห็นเป็นโครงการของสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสะแก้ว
เริ่มก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใช้งบประมาณจากส่วนกลาง
ใช้งบจากส่วนกลางด้วยไม่ใช่งบท้องถิ่นด้วย
ส่วนกลางนี่คือภาษีเราเต็มเลยนะคะ
ถ้างบท้องถิ่นเขายังเก็บคนในท้องถิ่นนึกออกไหม
งบในการก่อสร้างย้ำช้าชัดอีกรอบหนึ่ง
เสาไฟกินรีทั้งหมดสามสิบสี่ต้นใช้งบสิบล้านห้าแสนบาท
หารดูค่ะดีดลูกแก้วคิดดูคุณผู้ชมนะคะ

เสากินรีราชาเทวะต้นละเก้าหมื่นสี่ เก้าสาม อืม

ทีนี้ถามว่าจุดเริ่มต้นใครตาดีไปเห็นเสากินรีที่สะแก้วตรงนี้ล่ะคะ
คือจุดเริ่มต้นที่มีคนไปตรวจสอบเนี่ยเพราะว่ามาจากเพจสำรวจโลก
เขามีการจัดจัดแคมเปญไอ้แคมเปญแบบนี้ดิฉันว่าประชดแหละดูออกนะคะ
ให้แฟนเพจส่งภาพเสาไฟส่องสว่างของแต่ละพื้นที่
เข้ามาประกวดความแปลกความสวยงามความคุ้มค่ากับงบประมาณ
หนึ่งในนั้นก็นี่แหละค่ะที่ถูกส่งเข้าประกวด

เหมือนจะเป็นปลาสองตัวหรือเปล่า
หลายพื้นที่หลายพื้นที่มากเลยนะคะ
ก็แต่ละที่ก็ไม่น้อยหน้ากันล่ะค่ะ

คุณผู้ชมดูเองนะคะไม่น้อยหน้าเรื่องของความคุ้มค่าการใช้งบประมาณหรือเปล่านะคะ

หน้างอคอหักใช่เลยนะคะเป็นประทูเห็นไหมมีทั้งกลองด้วยมีทั้งประทูด้วย
นะคะ นั่นแหละค่ะ สวย ไม่ไหวจะเคลียร์เหมือนกันแบบนี้เพลียนะคะนะคะ กลอง คือสวยไหมสวยนะ แต่ต้นละเป็นแสนเนี่ยนะ
ทีนี้ลบบุรีลบบุรีต้องอันนี้เลยนะคะ
ปฏิมกรรมพระนารายแผลงศรลิงลบบุรีนะคะ
เพราะว่าเป็นเมืองแห่งสมเด็จพระนารายมหาราชนะคะ
อำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวเป็นอะไรล่ะ
นี่ไงนกยูง กำลังรำแพนเลยนะคะสวยไหม
สวยไหม สวยแล้วใช้ประโยชน์ได้จริงใช่ไหม สวยสวยผมว่าอิ่มเลย
อิ่มนี่คือคนแถวนั้นอิ่มเอมใจไงมีไฟส่องสว่างเยอะ ใช่ใช่ไหมดอม